คุณผู้ชมฮะเราไปเจาะลึกในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าพื้นที่นนทบุรีมีการตรวจเชื้อเชิงรุก
ปรากฏว่าที่คุณอริยารายงานไปคร่าว
ว่ามีคนขับรถของพระที่วัดละหารติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นรายใหม่

คนขับรถคนนี้และเป็นคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย

ไทม์ไลน์วนเวียนอยู่กับวัดกับวา
แล้วก็วนเวียนอยู่กับการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ผู้ติดเชื้อรายนี้เป็นรายที่ เก้าสิบเก้า ของนนทบุรี
เป็นชายอายุห้าสิบห้าปีอยู่อำเภอบางบัวทอง

มีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตลาดบางบัวทอง
แล้วก็ขับรถรับส่งท่านเจ้าอาวาสวัดละหารนะครับ
เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
ช่วงเช้าผู้ชายคนนี้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

แผงอยู่ใกล้กับร้านนำทองเยาวราช
จากนั้นก่อนเที่ยงก็ไปกินข้าวที่ร้านของภรรยา

ตกเย็นนะครับกลับบ้านที่ซอยสมหวัง
วันที่สิบแปดธันวาคมช่วงเช้า

จากนั้นพาท่านเจ้าอาวาสและพระลูกวัดของวัดละหาร
ไปประชุมที่วัดบัวขวัญ

ได้เวลาที่รับพระท่านกลับวัดนะครับ
วันที่ สิบเก้า ธันวาคมรับเจ้าอาวาสวัดละหาร
ไปงานวันเกิดหลวงพ่อที่วัดเขากำแพงจังหวัดสุพรรณบุรี
ช่วงบ่ายนั้นกลับมาที่วัดระหาร
แล้วก็อยู่ที่ร้านของภรรยาของเขาเอง
ตกเย็นพาเจ้าอาวาสไปวัดคลองตาคล้าย

วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมช่วงเช้าก็ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตลาดบางบัวทองจุดเดิมนะฮะ
ส่วนเที่ยงรับท่านเจ้าวาดวัดละหาร
ไปวัดอินทราวาสกรุงเทพ
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคม ขายสลากเหมือนเดิมที่ตลาดบางบัวทองจุดเดิม
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเช้าก็ขายสลากจุดเดิม
แต่จากนั้นไปรับท่านเจ้าอาวาสวัดละหารไปวัดจันทร์ประดิษฐาราม
หลายวัดแล้วคุณนับถูกเรียงว่ากี่วัดแล้วนะฮะ

ธันวาคมนะครับรับท่านเจ้าอาวาสไปวัดอเนก
จากนั้นไปวัดโบสถ์ปฐุมธานี
ธันวาคมอาชีพปกติขายสลากินแบ่งรัฐบาล
แล้วก็อยู่ที่ร้านของภรรยาเขา
ธันวาคมไปส่งท่านเจ้าอาวาสที่งานแต่งข้างวัดโพนะครับ

ช่วงบ่ายไปส่งเจ้าอาวาสที่วัดสังวรพิมลภัยบูรณ์
ส่วน ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับส่งสลากที่วัดมะเดือ
แล้วก็ไปวัดต้นเชือกแล้วก็ส่งสลากที่วัดสะพานสูง
ส่วนปลายปีนะฮะไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ที่บ้านของหลาน
เข้าตรวจโควิดวันที่หนึ่งมกราคม
แล้วก็พบการติดเชื้อวันที่สองมกราคม
นี่คือไทม์ไลน์โดยละเอียดของผู้ป่วยรายใหม่

ดูสิวัดทั้งหมดนี้ไม่ต่ำกว่าสิบสองวัดนะ
ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะคุณผู้ชม